คุณผู้ชมครับเราจะไปดูบรรยากาศของจุดคัดกรองกันอีกครั้งนะครับ
จุดคัดกรองคัดกรองประชาชนเข้าไปยังพื้นที่ชั้นใน

แต่ ยี่สิบ กว่าจุดคัดกรองก็เป็น ยี่สิบ จุดคัดกรองชั้นนอก
ที่จะดูแลประชาชนที่จะเข้าไปยังพื้นที่ของทั้งพระราณพระราชวังดุสิต
ทั้งถนนราชดำเนินนอกนะครับ
ดังนั้นตอนนี้เราไปดูจุดคัดกรองชั้นนอก
นั่นก็คือบริเวณจุดสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับ
ซึ่งมีประชาชนยืนรอกันแถวไม่ขยับนะครับ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณเกริกชัย
คุณโทรรายงานสดจากสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับ
ประชาชนจำนวนมากยังคงรอที่จะเข้าไปสู่จุดคัดกรอง
โดยเฉพาะที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศ
มีประชาชนจำนวนมากและหนาแน่น
แม้ว่าจะยืนรอกันถึงสองสามชั่วโมง
เพื่อที่จะเข้าไปในมณฑลท้องสนามหลวงให้ได้ครับ
ประชาชนที่เข้ามาจากทางถนนยมราชสู่สะพานผ่าน
ฟ้าลีลาศเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดคัดกรองที่สี่เริ่มจะเนืองแน่นมากขึ้น
เพราะจุดนี้ถือว่าเป็นจุดที่มีระบบขนส่งที่ใกล้ที่สุดในการเดินเท้าของประชาชน
เข้ามาสู่มณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ประชาชนหลายคนออกมาตั้งแต่เมื่อคืนหรือบางคนเพิ่งออกมาจากบ้าน
เล่าว่าก่อนมาได้เตรียมตัวเตรียมร่างกายแม้จะต้องรอนานขนาดไหน
แดดจะร้อนหรือฝนจะตกก็จะขอเดินหน้าเข้าสู่แสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าให้ใกล้ชิดที่สุดให้ได้
เช่นเดียวกับลุงสุพศสุรสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสี่ปี
บอกว่าจะพยายามเข้าไปให้ใกล้ที่สุด
แม้ตัวเองจะมีโรคความดันอยู่
แต่ถ้าไม่มีอาการกำเลิบก็จะเข้าไปใกล้ที่สุดให้ได้เช่นกัน
ลุงครับ วันนี้ถ้าต้องรอตรงนี้แล้วกว่าจะเข้าไปข้างในต้องรออีกวันหนึ่งไหวไหมครับ
ก็ก็ต้องก็ต้องลองดูเพราะลุงลุงก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วเป็นข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตร ก็ลองดูว่ามาเป็นเพื่อนลูกสาว ลองดู ก็ตั้งใจว่าอยากจะได้ได้เห็นนะแต่ไม่รู้มันจะ มันจะยังไง ตั้งใจขนาดไหนครับ
ก็ไม่รู้นะเหตุการณ์ข้างหน้าเพราะมันนาน หลายชั่วโมงก็เดี๋ยว เดี๋ยว
แดดร้อนเดี๋ยวฝนตก อันนี้มีโรคประจำตัวหรือว่าอะไรไหมครับ ก็ก็มีความดันแต่มียามา
ก็อยากก็ไม่งั้นไม่มาตื่นตั้งแต่ตีสาม
อันนี้ว่ามันไม่รู้จะได้แค่ไหนเราก็ต้องดูกัน
แม้จะมีประชาชนบางส่วนที่เข้าไปในมณฑลพิธีท้องสนามหลวงแล้วนะครับ
แต่บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศบริเวณแห่งนี้ประชาชนยังคงเหนียวแน่น
ตลอดจนไปถึงท้ายวัดสาเกตและใกล้ที่จะถึงสะพานพระปกเกล้าอีกด้วยครับ
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ